ต่อกันที่เรื่องของสมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทย
ตอนนี้ได้ประกาศปิดแคมป์เก็บตัวที่เชียงใหม่แล้ว
หลังจากได้ยกเลิกการส่งนักกีฬาไปแข่งขันในระดับนานาชาติค่ะ
ตามที่สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
ประกาศเจตนารมณ์ไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ
ตั้งแต่บัตรนี้จนกว่าสถานการณ์และก็กระบวนการ
ที่ถูกสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติตรวจพบสารต้องห้าม

แล้วก็จะไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นด้วย
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลตรีอินทรัศนยอดบางเตยนายกกิติมศักดิ์
สมาคมกีฬายกน้ำหนักและก็รองประธานสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ
ก็จำเป็นจะต้องปิดแคมป์ฝึกซ้อมที่จังหวัดเชียงใหม่ไปก่อน
แต่อย่างไรก็ตามค่ะประเทศไทยก็ยืนยันที่จะจัดการแข่งขันยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก สองพันสิบ
ที่จะแข่งขัน สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี
โดยจะไม่ส่งนักกีฬาไทยลงแข่งขัน
ส่วนที่ประชุมของสหพันธ์ยกน้ำหนักนานาชาติ
ก็ได้โหวตด้วยคะแนนเสียง สิบห้าต่อสอง ให้ไทยเป็นเจ้าภาพต่อไปด้วยค่ะ